เรื่องเว็บพนันมาเก๊าค่ะคุณผู้ชมก็ดูเหมือนว่าประเด็นจะขยายไปใหญ่กว่าเดิมแล้วค่ะมาโฟกัสกันที่คุณดิวซึ่งหลังจากที่ออกมาเปิดเผยเปิดโปงเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็ทำให้มีสสออกมาปกป้องนะคะขณะที่ร้านทำเล็บของดิวเนี่ยค่ะก็ถูกชายอ้างว่าเป็นตำรวจมาขอตรวจสอบอย่างน่าสงสัยเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นดราม่า

ในนั้นบอกว่าเป็นตำรวจมาติดตามคดีต่างด้าวก่อเหตุลักทรัพย์ พนักงานก็งงค่ะ งงกับผู้ชายทั้งสองคนนี้มากเลยนะคะ เหตุการณ์นี้ทำให้หุ้นส่วนของดิวติดต่อไปหาดิวที่ไต้หวันแล้วแจ้งว่ามีตำรวจสนทองหล่อมาที่ร้านนะคะ ตั้งแต่เปิดร้านไม่เคยมีตำรวจมาเลย แต่เนี่ยอยู่ๆมาตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นผลมาจาก
การที่ดิวไปเปิดเผยเรื่องเว็บพนันหรือเปล่า ก็เกรงว่าจะเป็นการคุกคามนะคะ ซึ่งก็มีรายงานนะคะบอกว่าเบนซ์เดมอนนั้นมีความสนิทสนมกับตำรวจหลายนาย ในจำนวนนี้เป็นระดับรองผู้กำกับการและทำธุรกิจสถานบันเทิงย่านทองหล่อด้วยกันนะคะ ส่วนที่ร้านของดิวเนี่ยตอนนี้หลาย ๆ คนก็ยอมรับว่ากังวลว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการคุกคามเขาก็กังวลกันตรงนี้นะคะ หลังจากเป็นข่าวค่ะ เรื่องนี้นะคะผู้กำกับการตำรวจนครบาล

ซึ่ง ผมมีชื่อนามสกุลแต่ว่ายังไม่ได้ตัวนะครับเคยมีข้อมูลว่ามาทำงานในร้านดังกล่าว
การค้นในที่เคหสถานนะครับ ไม่ต้องมีหมาย สามารถแสดงตนทำการตรวจค้นได้
ก่อนค้นก็ต้องมีขั้นตอนการแสดงความบริสุทธิ์ใจให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ไปหาผู้ดูแลผู้ ครอบครองสาธารณสถานนั้นแล้วก็บอกว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ให้ความร่วมมือ
ทางด้านคุณไผ่ ลิกค่ะ ส สจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก เป็นภาพของดิวที่ถูกทำร้ายร่างกายค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจต่างๆเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่
เนี่ยค่ะนี่ในหน้าเพจเฟซบุ๊กนะคะโดยในเนื้อหาเนี่ยบอกว่า
เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งถูกกระทำและออกมาปกป้องตัวเอง ซ้ำยังทำเพื่อประเทศแฉข้อมูลเครือข่ายพนันใหญ่
พวกเราควรออกมาปกป้องเขาหรือควรตั้งคำถามนะคะ
แล้วเธอก็ยังถูกใครไม่รู้ไปป่วนที่ร้านตนเองในฐานะพี่ชายจะต้องซัพพอร์ตหรือเปล่า
สสไผ่ย้ำว่าการกระทำของดิวนั้นเป็นสิ่งกล้าหาญเมื่อออกมาเปิดโปงสิ่งไม่ถูกต้อง
แต่กลับถูกคุกคามเราควรต้องปกป้อง และในฐานะนักการเมืองก็ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่หลายฝ่าย
ให้มาตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ เขาอยู่เมืองไทยกลุ่มกลุ่มนี้ยังทำร้ายแล้วก็ค่อนข้างมีอิทธิพลนะคะ
ณวันนี้ผมเชื่อว่าทุกๆคนต้องช่วยกัน ช่วยเป็นหูเป็นตา เราเราเราก็คงทำได้
ถ้าวันนี้เรื่องนี้ในเมื่อมันจริงขนาดนี้แล้วทำอะไรไม่ได้
ต่อไปคงไม่เหลือใครสักคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วครับประชาชนคงหมดความ
ก็คงต้องหมดศรัทธาแล้วค่ะ กังวลว่าจะได้รับผลกระทบอะไรไหมคะ
เพราะว่าเหมือนเคยมีฝั่งนั้นเขาก็เคยมีเรื่องมีราว
ถ้าผมกลัวแล้วคนอื่นจะอยู่ยังไงครับ ผม ผมคงไม่ต้องผมคงไม่กลัวหรอกครับ
ผมก็เป็นตัวแทนของพี่น้องอยู่แล้วนะครับประชาชน
และเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมท่านรัฐมนตรีธรรมนัสเนี่ย ทำกันอยู่แล้ว
ผมไม่ได้มาในการโดนทำร้ายหรือปกป้องคนหลายๆคนเนี่ยครั้งแรกนะครับ
จริงๆเราทำกันมาหลายครั้งแล้ว นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ
ของสสไผ่นะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย
หลังจากที่เมื่อวานนี้ดิวไลฟ์สด นะคะแล้วก็อธิบายว่าสามีเธอทำอาชีพอะไรอืม
แล้วทำไมถึงต้องมีรถตำรวจนำ เนี่ยค่ะ นี่ภาพนี้
ก็บอกว่าเป็นการซื้อแพ็คเกจโรงแรมเรื่องนี้ค่ะ
ก็อย่างที่บอกต้องมีคนอธิบายเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะ
เรื่องนี้นะคะก็ปรากฏว่าโฆษกตำรวจท่องเที่ยวยอมรับว่ารถคันนี้เป็นรถของตำรวจท่องเที่ยวจริง
แล้วเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปี หกศูนย์
ซึ่งตอนนี้ก็สั่งตั้งกรรมการสอบสวนหาตัวคนที่ใช้รถคันนี้แล้วค่ะ
ถ้ากระทำผิดวินัยก็ต้องถูกดำเนินการค่ะ